คือซาร่าเนี่ยเมื่อก่อนไม้จะเป็นคนออกแม้กระทั่งค่าถุงท้องถุงเท้าเป็นคนออกหมดทุกอย่างนะ

คือแบบว่าเบิกเป็นรอบไปอย่างเงี้ย

ในแต่ละเดือนไม้เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด

แม้กระทั่งคอนโดคอนโดที่เขาอยู่กันอะ แต่คอนโดมันไม่ใช่คอน

คือบ้านนี้เขาเป็นดารากันหมดเลยแซนแบงค์ก๊อปไหม

นะเขาก็ให้ซาร่าเนี่ยไปอยู่มาตั้งนานแล้ว

แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ส่งกันมาตลอดเวลา

ดีเอ็นเอว่าสรุปแล้วเป็นลูกตัวเองก็สรุปแล้วดีเอ็นเอเนี่ยออกมาว่าเป็นลูกไหมเนี่ยแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเฮ้ยขอเซ็นรับรองบุตรตั้งแต่เด็กเดี๋ยวน้อย ตัวตัวซาร่าเองอะเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวรอลูกโตก่อน อันนี้คือคือฝั่งผู้ชายนะ เขาก็ว่าอย่างนั้นแต่วันนี้คุณสัมภาษณ์มาเขาว่ายังไงล่ะ ค่ะ
คือเขาก็มีการเคยมีการพูดคุยกัน นะมีการเคยพูดคุยกันแต่ว่าเอ่อ ก็ก็สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้มีการรับรองนะฮะเพราะว่า คือจะว่าอย่างนั้นซาร่าเขาบอกว่าเขาเขาก็ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะ เออแต่ว่าพอมาวันนี้พอมาวันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคุณไม้เองเขาก็ต้องการเออ ซาร่าไม่ให้เซ็น แต่เขาก็เป็นคนไม่ให้เซ็นอะ ที่จะ เอ่อรับรองบุตร งั้นรอไว้ก่อน
จีน ถูกไหมฮะเพราะไม้เนี่ยเขา ไปทำงานเมืองจีนอะแล้วเมืองจีนมันเกิดโควิดน่ะเมืองไทยก็ไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ารายรับรายจ่ายของเขามันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ อืม ต้องไปทำงาน
รับมันก็น้อยลงรายจ่ายก็ต้องแบบเพิ่มมากขึ้นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้
ก็เลยมีการพูดคุยกันว่าขอลดสโขปของการเรียนลงมาได้ไหม
หาโรงเรียนที่มันค่อนข้างจะมาตรฐานเดียวกันแต่ค่าใช้จ่ายมันถูกลงมา
ซึ่งไม้ก็พยายามไปหาจนกระทั่งไปเจอ ก็พยายามยื่นเจตจำนงนี้ไปให้ทางซาร่า
แต่คุณซาร่าไม่ยอมเพราะบอกว่าเหมือนแบบไม่อยากไปไป ไปลดไปลด
ลดค่าครองชีพลูกหรืออะไรอย่างนี้หรอ

ลดคุณภาพชีวิตของเด็กคือของลูกตัวเอง
คือก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฮปปี้
เก็บเอาไว้เพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษาในอนาคตต่อไปคือ
แต่ในมุมของเขาเองเขามองว่าณวันนี้มันต้องมันต้องช่วยก่อนเรื่องนี้
เพราะเขาคนเดียวมันก็ไม่ไหว ไม่ไหวเพราะเขา
จ่ายทั้งหมด ไงเออเพราะเขาเป็นคนโค้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่แล้วสองมันมีประเด็นเรื่องของคอนโด ที่ก่อนหน้านี้แม็กซ์เวลเนี่ยอยู่ก็ คือคอนโดของแซนถูกไหมฮะพี่ชายของไม้ แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของคุณไม้เองเนี่ยบอกก็มาบอกทางทางทาง ซาร่าบอกว่าอาจจะจำเป็นต้องย้ายออกนอืม อ่าฮะอ่า ค่ะะเพราะว่าพี่แซนเนี่ยเขาจะ ขายแล้ว เขาจะขายคอนโดนี้เออ จะ ขาย อ่า อืม
เพราะว่าเขาก็ติดติดปัญหาเหมือนกันเขาก็ต้องขายว่าเรื่องของ
วงโควิดอะไร อย่างเงี้ย เอ่อปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือทาง โควิดโควิดที่ผ่านมา
คุณซาร่าก็เลยพาลูกเนี่ยไปอยู่ที่ ภูเก็ตอ่าไปอยู่ที่ภูเก็ต ภูเก็ต
เพราะว่าเหมือนกับมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยบาดหมางกันความรู้สึก
เรื่องเนี้ยก็เลยพาไปอยู่ที่ภูเก็ตแล้ววันนี้คุณซาร่าก็บอกว่าคุณซาร่าก็
ไปหาที่เรียนให้ลูกที่ภูเก็ตแล้วเอ่อผมก็ถามแล้วในมาตรฐานเดียวกันไหม
ล่ะเขาบอกในมาตรฐานเดียวกันกับทางโรงเรียนอินเตอร์อันแรก อ่าซึ่งผมก็ถามแล้วค่า อันแรก
สุดในประเทศไทยแล้วนะ อันดับสอง เอออันดับต้นๆอะ น่าจะอันดับสองอะ อันดับ สอง
คือหนึ่งสองอยู่อย่างเงี้ยประมาณประมาณระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทีนี้ก็เลย โรงเรียนแรก โรงเรียนแรกถูกไหมคะ โรงเรียนที่เขาเรียนนั่นแหละ
สมมุติโรงเรียนแรกเนี่ยคุณไม้บอกแปดแสนใช่ไหมปีละแปดแสน
แต่ในมุมกลับกันคุณไม้ไปหาที่เรียนใหม่เนี่ยคือลดลงมาเหลือปีประมาณสัก ห้าแสน
อ่า อ่าลงมาหน่อย อ่า ถูกลง แต่ถูกลง อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็เก็บไว้ให้ลูก
ไว้ให้ลูกดีกว่าไหมแล้วก็หรือไม่ก็แบบมันมันต้องช่วยกันอะ
ในช่วงภาวะนี้เพราะเขาจ่ายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วพาลูกหนีไปเลยเขาก็รู้สึกว่าอ้าวเฮ้ย
แล้วยังไงเขาก็ไม่ได้เจอลูกเลยทั้งปู่ทั้งญาติทุกคนก็รอคอยเจอแม็กเวลก็ไม่ได้เจอ
สุดท้ายก็เลยต้องการไปร้องขอความเป็นธรรมกับศาลเนี่ยแหละว่าเป็นที่มาว่าต้องการรับรองบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
คือหนึ่งนะข้อที่สองก็คือขอดูแลบุตรร่วมร่วมกันไม่ใช่พลากเข้ามาอยู่ด้วยนะ
ไม่ใช่นะคือร่วมกันในการตัดสินใจอืม
เพราะฉะนั้นคุณไม้จะมีสิทธิ์อยู่ครึ่งหนึ่งเลยในการตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเอาลูกไปภูเก็ตไม่ได้มันต้องคุยกันก่อน

แต่ในมุมคุณซาร่าเขาก็มองว่าเขาก็มีเหตุผลในมุมของเขานะเขาก็บอกว่าโอเคที่เขายอมไม่ได้เนี่ย
มันมีเรื่องของ คุณภาพชีวิตของลูกเนี่ยมันมันดูมันดูต่ำลง อืม
กับสองเธอมองว่าคุณไม้เองเนี่ยต่อไปเนี่ยต้องไปทำงาน

ต่างประเทศแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตัดสินใจเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องมีการเซ็นชื่ออะไรลงนามอะไรเนี่ยมันต้องเซ็นทั้งสองคน
ถ้าดูถ้าถ้าสมมุติว่าขอจดรับเป็นดูแลร่วมต้องเซ็นสองคน